คุณผู้ชมครับเรื่องของความเชื่อเรื่องของสายมูมาอีกแล้ว ค่ะ
สายมูแห่บูชาตำนานเทพสี่หูห้าตา
จริงเคยได้ยินมาแล้วเคยเห็นภาพมาแล้วบ้าง

แล้วเรื่องพวกเทพเรื่องตำนานพวกนี้ กายแก้วยังไม่จบเลย
นี่ไงแล้วดอมก็บอกวันนั้นว่าเราก็กำลังจะมีเรื่องของการสนับสนุนการท่องเที่ยวสายมูด้วย ใช่
เอาล่ะยังไงนะคุณผู้ชมแต่สำหรับเรื่องนี้สี่หูห้าตาเนี่ยนะ
พระพยอมท่านออกมานะครับมาเตือนแหละมาเตือนแต่ว่าจะเตือนว่ายังไงเดี๋ยวมาดู
นี่คือรูปปั้นนะครับเทพสี่หูห้าตาองค์ใหญ่สูงถึงยี่สิบสี่เมตรครับ
เมตรตั้งเด่นอยู่ในมูลนิธิสุบินนิมิตรริมคลองประปา
พื้นที่อำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรีครับชาวบ้านสายมูเตลูก็แวะเวียนไปไหว้ไปขอพรกันทั้งวัน
อาจารย์สุบินนามสกุลณหน้าทอง นะครับผู้ก่อตั้งมูลนิธิแห่งนี้เล่าบอกว่า
เทพสี่หูห้าตาเป็นเทพนะ เป็นเทพในตำนานของชาวล้านนามาหลายหลายร้อยปีแล้ว
แต่มาโด่งดังมากขึ้นเพราะมีคนที่ศรัทธาไปขอพรและสำเร็จทั้งเรื่องโชคลาภและธุรกิจ
จึงมีทั้งคนไทยและชาวต่างชาติชาวต่างชาติด้วยเหรอใช่อาจารย์เขาบอก
อาจารย์บอกโดยเฉพาะชาวจีนนะ สิงคโปร์นะมาเลเซียนะแล้วเวียดนามนะโอ้โหศรัทธากันอืม
นะครับเชื่อกันว่าเชื่อกันว่าร่างที่แท้จริงของเทพสี่หูห้าตา
หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือแมงสี่หูห้าตาคือพระอินทร์ครับ
พระอินทร์เนี่ยแปลงกายลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงโดยแปลงกายเป็นสัตว์คล้ายหมีขนสีดำยาว
นะมีสี่ใบหูและห้าดวงตาแบบนี้ครับ หากใครไหว้ใครบูชา ค่ะ
จะช่วยเสริมบารมีแล้วก็เรียกทรัพย์จะทำอะไรก็สำเร็จสมปรารถนา
ส่วนการแก้บนจะใช้ถ่านก้อนดำถ่านอะไรถ่านหุงข้าวนะคุณผู้ชม
ถ่านไม้น่ะหรือเดี๋ยวนี้ไม่ไม่เป็นถ่านไม้แล้วมันเป็นถ่านแบบที่สังเคราะห์ขึ้นมาเนี่ย
นะเพราะเชื่อว่าเทพสี่หูห้าตากินถ่านเป็นอาหารครับคุณผู้ชม อืม
มาแล้วครับมาถึงท่อนสำคัญนะครับย้ำนะครับว่าเป็นทัศนะนะครับ
เป็นเป็นคำแนะนำของพระราชธรรมนิเทศหรือพระพยอมกัลยาโนเจ้าวาดวัดสวนแก้วครับ
ที่อยู่ที่บางใหญ่นนทบุรีท่านบอกว่าไม่เคย ไม่เคยได้ยิน
เรื่องเทพสี่หูห้าตามาก่อน ซึ่งเรื่องครูกายแก้วยังไม่ทันจบ ครับ
ก็มีเทพสี่หูห้าตาเพิ่มมาอีก กลายเป็นเทพจำแรง
เตือนสติว่า หากใครจะไปสักการะบูชาก็ระวังจะเสียเวลา
เพราะหากศักดิ์สิทธิ์จริง หากศักดิ์สิทธิ์จริงต้องทำยังไงได้ครับ
พระพยอมนะครับนามัศกาลพระคุณเจ้าครับ
อย่าไปเชื่อคำนี้นะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ถึงคุณเชื่อคุณก็ต้องศึกษาเรียนรู้ให้เข้าใจให้เกิดผลเชิงประจักษ์
ว่าช่วยได้ระดับเราระดับชาติระดับโลก
ถ้าศักดิ์สิทธิ์จริงเนี่ยพวกนี้ ช่วยดลบันดาลให้ตั้งรัฐบาลเร็วๆ
แก้ปัญหาเศรษฐกิจโลก จะคือการช่วยชาติ
และเป็นความศักดิ์สิทธิ์มหัศจรรย์ที่เป็นผลดีต่อชาติบ้านเมือง
อย่าให้เป็นผลดีเฉพาะกลุ่มเฉพาะตลาดการตลาดเขา
นี่แหละเนี่ยฮะถ้าผมไปสัมภาษณ์ท่านนะผมจะคลานเข้าไปนะ
แล้วก็เอามือเปื้อไปปิดพัดลมตัวเขียวนั่นก่อน
เดี๋ยวก่อน เอาเรื่องแป๊ก บอกก็บอกพระพยอมว่าแป๊บเดียวครับท่านเบิร์ตขอสัมภาษณ์แป๊บเดียว
ท่านร้อนพี่เบิร์ตอากาศอบอ้าว ไม่กลัวคุณผู้ชมฟังไม่รู้เรื่อง วันนี้เครื่องรางเพียบเลย
แต่ว่าพระพยอมท่านบอกเลยนะว่าอะไรนะครูกายแก้ว
เรตติ้งยังไม่ทันตกเลย แล้วเนี่ย อ่า
สี่หูห้าตาเอาเทพสี่หูห้าตามา
เป็นกระแสเป็นความนิยม พระพยอมท่านยังฝาก
ฝากต่อฝากมาอีกนะครับบอกว่าสิ่งที่นับถือ ครับ
ต้องน่าเลื่อมใสเห็นแล้วเจริญตา
เจริญใจและขอให้หมั่นทำความดี
เป็นเกราะคุ้มครองตัวเองอย่ามัว
แต่พึ่งพิงสิ่งอุปโลกครับพระพยอม
กรยาโนครับ ชอบท่านเอ่อท่อนหนึ่งที่พระพยอม
ท่านบอกเมื่อสักครู่บอกว่าจะเชื่อเนี่ยค่ะ
ศึกษาเรียนรู้ให้เข้าใจ
ศึกษาเป็นหลักเหตุผลด้วยแล้วคุณผู้ชมฮะ
เชื่อหรือไม่ว่าใน เว็บไซต์ต่างประเทศ เลยค่ะ อันดับแ
ก็มี เรื่องนี้นะ เรื่องเทพสี่หูห้า ตาเนี่ยนะ จุดธูป ห้าดอก นะคะ จุดธูป ห้าดอก
แล้วก็ที่เป็นอีคอมเมิร์สพวกขายของออนไลน์มีเพียบเลย
นี่แหละซึ่งท่านบอกด้วยนะว่าถ้าเกิดศักดิ์สิทธิ์จริง
ต้องโดนบันดาลให้จัดตั้งรัฐบาลให้ได้โดยเร็ว